แล้วก็เป้าหมายของผมอยากจะเล่นฟุตซอลจนกว่าที่ผมคุยกับโค้ชแล้วว่า
พี่ผมอยากจะเล่นที่นี่จนกว่าพี่จะบอกว่าเฮ้ยท็อปสภาพมึงไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
มาคอยช่วยพี่อยู่รอบนอกดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยผมอยากเล่นถึงตอนนั้นครับ
ก็ เหมือนกับว่าผมเป็นคนที่สู้กับตัวเองอยู่แล้วแล้วก็สู้กับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรอยู่แล้ว
เหมือนแต่ก่อนเนี้ยมันจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตอนผมได้ดาวซัลโวตอนสมัยแรก
ว่า เอ้ย มีจ่าสด จ่าสดคือคู่หูผมที่เสียชีวิตไปครับ
ก็คือเหมือนมีจ่าสดด้วยมันถึงได้ดาวซัลโวมันไปรอเสาสองอะไรอย่างเดียว
พอหลังจากนั้นจ่าสดเขาเบนเข็มไปเล่นฟุตบอลใช่ไหมครับ
หลังจากนั้นผมก็เหลือผมอยู่คนเดียวก็คือ ผมก็ยังได้ดาวซัลโวอีกสมัยที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ มาเรื่อยๆ
ก็เลยเหมือนกับผมลบคำสบประมาทแล้วก็สู้กับตัวเองด้วยแล้วก็ คือผมมีเป้าหมายของผมในในในการเล่นกับราชนาวีมันก็เลยทำให้ผมได้ดาวซัลโวหลายสมัยครับ
ตอนที่ผมได้ดาวซัลโวผมก็ รู้สึก ดีครับแล้วก็รู้สึกโอเคกับตัวเองเรื่องเรื่องในการ จบสกอร์แล้วก็ผลงานส่วนตัวครับ
แต่พอ ผมลองมองย้อนกลับทีคือมันประสบความสำเร็จแค่แค่ตัวเราเราไม่ได้ประสบความสำเร็จในการไปคว้าแชมป์หรือว่าทีมเราไม่ได้ประสบความสำเร็จผมเลยมองว่า มันเป็นความสำเร็จแค่ระดับหนึ่งในส่วนตัวก็คือเป้าหมายของผมคือผมอยากได้แชมป์ลีกครับ
ก็ตอนนั้นผมพูดตรงๆนะ

ผมก็คิดลึกๆนะครับว่าว่า มันต้องต้องมีดวงของผมที่จะเป็นแชมป์ให้ได้ เพราะว่า มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งตอนที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้ได้
ทิ้งเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย รีบตอบรับแล้วก็อยากจะมาตอบแทนในสิ่งที่ให้โอกาสเรามาอีกครั้งนึงครับมามาทำตามความฝันผมให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมาเสมอกันอะไรอย่างเงี้ย บวกกับเรามาทำได้ในในช่วงวินาทีท้ายๆเพื่อนๆในทีมทำได้เงี้ยทำให้เราแบบว่าเหมือนปลดล็อกในสิ่งที่เราตั้งใจมาตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตซอล
มารถเราเราสามารถต่อสู้กับอะไรหลายอย่างได้ครับ
เป้าหมายต่อไปที่ผมอยากจะได้ก็คือ

ที่สโมสรท่าเรือเราเป็นตัวแทนไปครับ
ก็อยากทำผลงานให้ดีขึ้นกับกว่าปีก่อนๆ
ที่ทางท่าเรือเขาเขาได้ทำมา
อยากเข้าชิงอยากได้แชมป์กับสโมสรท่าเรือ
แล้วก็เป้าหมายของผมอยากจะเล่นฟุตซอลจนกว่า
ที่ผมคุยกับโค้ชแล้วว่า

ที่นี่จนกว่าพี่จะบอกว่าเฮ้ยท็อป
สภาพมึงไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
มา คอยช่วยพี่อยู่รอบนอกดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย